ยกตำแหน่งลูกกระตันยูให้กับคุณจ๊ะอาสยามค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนั้นซื้อรถใหม่ป้ายแดงให้กับคุณพ่อนะคะ
ที่สำคัญค่ะกำลังเตรียมเงินกว่า สิบ ล้านบาทเลยนะคะ

ลูกทุ่งสาวยอดกระตันยูจ๊ะอาสยาม
ด้วยความภาคภูมิใจพร้อมแคปชั่นสั้นว่ารถพ่อ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับการเปิดเผยจากนักร้องชื่อดัง
ว่าวันนี้เธอได้ไปจองรถหรูมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
ซึ่งเป็นรถในฝันที่คุณพ่อของเธอชื่นชอบ
อีกทั้งต้องการให้เป็นของขวัญรับปีใหม่
โดยมีเลิกออกรถจริงต้นเดือนมกราคมปีหน้า
รวมทั้งยังมีโครงการสร้างบ้านหลังใหม่มูลค่า สิบ ล้าน

ใกล้กับระแวกบ้านหลังเดิมที่จังหวัดอ่างทอง
ให้กับครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกด้วยค่ะ
แต่เราสังเกตจากที่ว่าเวลาเรานั่งรถ
แต่พ่อชอบแบบรถบีเอ็มคันนี้สวยคันสวยอะไรเงี้ย

และให้เขารู้วันที่แปดเลยมารับรถ

บ้านจะจะเริ่มลงเสาเอกเดือนพฤษภา
ที่เนี้ยจ๊ะซื้อมาจากเป็นที่ของปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย
เราก็เลยซื้อไว้ห้าไร่เพราะเราตั้งใจว่าเราจะสร้างบ้านอยู่แล้ว
เราไม่ได้อยากจะไปสร้างบ้านที่อื่นไงพี่
เพราะว่าเราอยากให้พ่อแม่อยู่ใกล้ญาติพี่น้องเพราะเราอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
คือในบ้านเนี่ยจ๊ะก็จะมีห้องดูหนังด้วย

เวลาเรากลับบ้านเราไม่ต้องไปที่อื่นเลยเราอยู่บ้านเราเลยเลย
คือจ๊ะมีความรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตจ๊ะมันสมบูรณ์มาก
ตัวจ๊ะเองนะแล้วครอบครัวจ๊ะก็อยู่กันครบ
ถ้าเราไม่ทำตอนนี้วันต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่นี้หรือเปล่า
จะเป็นพ่อแม่หรือว่าเราเองที่จะจากไปเนี่ยเราก็ไม่รู้
ณตอนนั้นมันคงไม่มีความสุขอะพี่เพราะครอบครัวเราไม่ได้อบอุ่นเหมือนตอนนี้
เห็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ชื่นใจแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะ
จะทำบุญที่ไหนทำได้ค่ะแต่ที่สำคัญต้องทำบุญกับพระในบ้านก่อน
คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะถ้ายังจำกันได้จริงๆแล้ว
ตุลาคมปีที่แล้วเธอเพิ่งจะขึ้นบ้านใหม่บ้านของเธอเอง
พอมาปีนี้ปุ๊บซื้อรถซื้อบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
หลายคนแอบสงสัยว่าเอ๊ะไปเอาเงินมาจากไหน
ค่าตัวเธอในการโชว์แต่ละครั้งคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ